วัยรุ่นทะเลาวิวาสกันอีกแล้วนะคะต้องใช้คำนี้ข่าวทะเลาะกันก็มีบ่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นภาพต่อเนื่องกันนะคะในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นทางฝั่งผู้ก่อเหตุที่มีกันสามคนในบอมกับในบอลเป็นฝาแฝดและในทิวเป็นญาติกัน

ฟันในแบงค์ คือในแบงค์ก็วิ่งหนีไปแล้วก็จะไปมีภาพต่อเนื่องกันที่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารเป็นร้านยำอะค่ะ ในแบงค์ก็คว้าเก้าอี้ของร้านมาป้องกันตัว ฝั่งพี่น้องฝาแฝดและในทิวก็เอามีดฟันใส่หลังในแบงค์จนได้รับบาดเจ็บ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่

ปากคำที่โรงพัก คนฟันเป็นคนไหน
ฝั่งพี่ก็พกมีดเหมือนกันน้องพี่ก็ไอ้นี่เหมือนกันไม่แล้วหนูถามก่อนฝั่งพี่อะเขาอะตะโกนด่าก่อนจริงหรือเปล่า ไอ้เนี่ยถามพี่พี่คนนี้คนตะโกนว่าเอาเปล่า

พี่อะเบิ้ลรถใส่เขาก่อนหรือเปล่า พี่ไปด่าเขา ยังผมไม่เบิ้ล
ก่อนไม่ใช่หรอ ก็ดังตุ้ม
นี่ไงโยนกันไปโยนกันมา

แต่ทีนี้ค่ะคุณวิรยุทธ์นักข่าวของเรา
ก็คือก่อนที่จะมีเรื่องเอามีดไล่ฟันกันนะคะ

กลุ่มคนเจ็บล้อมวงดื่มกินกันอยู่หน้าบ้าน
นนกับในจีเป็นหลานเจ้าของบ้านขี่รถมาจอด
หลังจากนั้นทางฝั่งผู้ก่อเหตุสามคนนะคะ
บอมกับในบอลฝาแฝดมากับญาติที่ชื่อในทิวมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็มีการตะโกนทะเลาะท้าทายกัน
สักพักเบิ้ลเครื่องขี่เข้าไปในซอย
ไปสักประมาณสองสามนาทีค่ะ
ฝั่งผู้ก่อเหตุก็คือพี่น้องฝาแฝดกับในทิว
สามคนนี้ย้อนกลับมาพร้อมมีด
ฝั่งคนเจ็บปลาขวดใส่
วิ่งไล่กันไปจนถึงร้านยำหน้าปากซอย
แล้วก็จะเป็นภาพที่ในแบงค์คนเจ็บคว้าเก้าอี้มาป้องกันตัว
ฝั่งผู้ก่อเหตุก็เอามีดไล่ฟันจนในแบงค์ได้รับบาดเจ็บนะคะ

แบงค์บอกว่าเมื่อคืนผมกับเพื่อนก็ดื่มเหล้ากันหน้าบ้าน
หลานชายของเจ้าของบ้านในนนกับในจีขี่รถออกไปซื้อของ
ตอนขี่รถไปซื้อของอะดันไปเจอในบอมกับในบอลพี่น้องฝาแฝดที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ในซอยเดียวกัน
ท้าทายกันเลยขี่รถไล่ตามกันมา
บอกผมอะนะพยายามจะบอกให้พี่น้องฝาแฝดกลับบ้านไปเถอะอย่ามีเรื่องกัน
พวกนั้นย้อนกลับไปบ้านแต่ย้อนกลับมาอีกทีย้อนกลับมาพร้อมมีด
บอกว่าผมก็เลยออกไปหน้าบ้านไอ้ที่ปลาขวดใส่ผมป้องกันตัว
ว่ามึงคิดว่ามึงเจ๋งนักเหรออะไรแบบนี้ครับ

แล้วก็ตะโกนมาไอ้นี่ฝั่งหลานก็ตะโกนไป

ไม่รู้ มันยังไงกัน
ทีนี้ก็มาหามาจอดหาเรื่องถามหาเรื่อง

ไม่รู้ว่ามันเป็นฝั่งใครฝั่งใครหาเรื่องใครก่อนครับ
น่าจะเป็นเขม่งกันแล้วแบบ
เบิ้ลรถเบิ้ลอะไรใส่กันอะไรแบบนี้ครับทุกวันครับ
มาฟังข้อมูลจากทางฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างนะคะ
ตัวในทิวผู้ก่อเหตุบอกว่าโอ้

แล้วก็พี่น้องฝาแฝดเนี่ยที่มากันสามคนเนี่ย
ถูกในนนที่เป็นหลานชายเจ้าของบ้านที่เขาล้อมวงดื่มเหล้ากันอะ
ท้าทายก่อน ก็เลยขี่รถตามในนนไปที่บ้านของนายนนเพื่อไปเคลียร์ใจ
แต่ในแบงค์ท้าทายให้เข้ามาหาอีกรอบ
ก็เลยโมโหเข้ามาหาอีกรอบจริงพร้อมมีด
แต่เดินเข้าไปไม่กี่ก้าวในแบงค์ปลาขวดใส่เลย
ได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องเอามีดไปวิ่งไล่ฟัน

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะพี่ที่นนมาท้าทายผม
เมื่อเดือนก่อนก็ขี่รถมายกล้อ
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มายกล้อหน้าบ้าน
เคลียร์กันไปแล้วรอบนึงแต่ยังมาก่อกวนซ้ำ

ครับเพราะว่าเข้าไปก็ตามกล้องเลยครับ
แต่ความรู้สึกผมก็ผมก็ดูในปลายมีดของตัวเองนะครับ
เหมือนเหมือนต่างคนต่างป้องกันตัวใช่ไหม
ถ้าเขาคุยดีแบบตั้งแต่แรกไม่ขึ้นมึงขึ้นกูแบบว่าต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็ไม่มีอะไรหรอกครับ
ผู้ชมก็ส่งข้อความแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์บอกประมาณว่าก็พอกันทั้งสองฝ่ายสุดท้ายตำรวจสภ.โคกขามก็เลยเรียกทั้งสองฝ่ายไปสอบปาก
แล้วก็ดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายเลยร่วมกันทะเลาะวิวาสค่ะ